ที่พัทธลุงนะครับมีแก๊งวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ยกพวกไปหน้าบ้านของวัยรุ่นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคู่อริ
แล้วก็มีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาสชกต่อยกัน
สุดท้ายเนี่ยกลับไปรอบนึงแล้วกลับมาใหม่ทีนี้มาอีกรอบนึงใช้ปืนยิงถล่มเลยนะฮะ ค่ะ
บ้านหลังนี้ครับ ท้องที่สภ.เมืองพัทลุงนะครับพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพญาขัน ที่อำเภอเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นบ้านปูนสองชั้นนะครับ ที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วมาตรวจสอบ
พบว่าวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีชื่อเบส ถูกยิง กระสุนเข้าน่องซ้ายบาดเจ็บอยู่ อีกคนหนึ่งชื่อสิทธิ์อายุสิบเจ็ดปี คนนี้ถูกฟันนะครับ ถูกฟันด้วยมีดเข้าที่นิ้วก้อย เพื่อนๆก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล ที่เกิดเหตุมีร่องรอยกระสุนปืนที่ฝาผนังบ้านที่ประตูบ้านนะครับ ถนนหน้าบ้านก็มีคราบเลือดหยดเป็นทางเลย
ช่วงที่เพื่อนเขาพาเพื่อนที่เจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลกัน มีชิ้นส่วนอาวุธปืนลูกซองตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
คือกล้องนี้จะได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นี่เห็นไหมสี่ทุ่มนะ ขี่มากันที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
ทีแรกรวมตัวกันหน้าบ้านหลังหนึ่งก่อนแล้วก็ไปถล่มบ้านของคู่อริ
ที่เขาเจ็บไปสองคนห่างจากตรงนี้ไปร้อยเมตร
จากกล้องวงจรปิดจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์สองคันนะครับผ่านหน้ากล้องไปช่วงสองทุ่มครึ่ง
คาดว่าเป็นช่วงที่กำลังไปรวบรวมพลกันอยู่ไปเอาปืนอะไรพวกนี้ด้วย
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาที จะเห็นจักรยานยนต์กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถ
ย้อนกลับมาทางเดิม คาดว่าเป็นช่วงหลังจากที่ใช้ปืนเนี่ยไปยิงเข้ามาแล้ว
แล้วก็มีคนแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุสักประมาณใกล้ๆสี่ทุ่ม
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บทั้งสองคน
คือสิทธิ์ที่อายุสิบเจ็ดกับเบสที่อายุสิบหกนั่งอยู่กับเพื่อนสี่ห้าคนที่หน้าบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มของในดีมนะในดีมนี่เป็นกลุ่มคู่อริของสิทธิ์กับเบส
ยกพวกกันมาห้าคนขี่จักรยานยนต์มาสามคัน ขี่ผ่านหน้าบ้านหลังนี้แล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดังใส่ลักษณะท้าทาย
สิทธิ์ก็เลยตะโกนด่า นะฮะ แล้วก็มีการตะโกนด่าทอกันนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยขี่รถมาจอดที่หน้าบ้านแล้วก็ลงมาคุยกับสิทธิ์
คุยกันได้แค่แป๊บเดียวก็ชกต่อยกันอย่างชุลมุน
ก่อนที่ดีมจะใช้มีดที่พกมาด้วยฟันใส่สิทธิ์โดนเข้าที่นิ้วนะฮะได้รับบาดเจ็บ
แล้วกลุ่มที่ก่อเหตุก็วิ่งแยกย้ายหลบหนีไป เพื่อนๆก็พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วกลับมานั่งกันอยู่ที่หน้าบ้านอีกรอบนึงตอนนั้นสิทธิ์ไปโรงพยาบาลแล้วนะ
ถูกฟันเข้าไปที่นิ้ว แล้วอยู่ๆกลุ่มของในดรีมที่ก่อเหตุเมื่อกี้นี้เนี่ย
ย้อนกลับมาอีกรอบนึงคราวนี้เอาปืนมาด้วยนะครับ
แล้วยิงใส่เข้าในเข้ามาในบ้านหลังนี้ยิงเข้ามาสองนัด กระสุนนี้ถูกเบสเข้าน่องซ้ายนะครับ
ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีตายเข้าไปในบ้าน ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไป
นี่เห็นไหมถูกยิงเข้าไปตรงนี้นะฮะ คือรุมกันหลายคนฝั่งเราก็หลายคนฝั่งนู้นก็หลายคน
ตัวนี้อยู่มาแล้วเลือดออกเต็มหมดเลยแล้วก็พี่ก็ล้าง พอต่อยไปต่อยมาแล้วทำยังไง เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าที่ก่อนตอนมันถือมีดมาแล้วก็เต็งแบบนี้ มือจับ
แล้วปืนตอนนั้นปืนยิงตอนไหน
ไม่เมื่อไม่นานตีกัน สักพักนะไม่นาน คุณก่อเหตุมาไม่ไม่คุณเนาะ ก่อเหตุมาที่คุณ
ไปมาสามคัน รถมอไซค์หมดเลย
โอ้โห แล้วดูสภาพของน้องที่ถูกยิงเมื่อคืน
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนอนเนี่ยเห็นไหมฮะ อายุเพิ่งสิบหกเองเนี่ยโอ้โหตายแล้วมีเรื่องมีราวกัน
แต่ฝั่งนั้นก็ก็เกินไปนะเอาปืนมายิงถล่มเขาอย่างนี้นะครับโดนจุดสำคัญเขาตายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเจ้าของบ้านนะครับคุณอนุสรเป็นพี่ชายของน้องคนเจ็บนะ
ก็พาเดินสำรวจที่บ้านนะฮะ ร่องรอยกระสุนปืนเนี่ยมันเหมือนกับยี่สิบกว่านัดนะ อ่ามันอาจจะเป็นลูกปลายหรือเปล่า ค่ะ
เสาบ้านฝาผนังประตูเพราะจุดที่เบสถูกยิงกระสุนเนี่ยทะลุประตูบ้านมาโดนที่ขานะครับ
น้องเขาก็วิ่งหนีตายขึ้นชั้นสองนะครับ พี่ชายบอกว่าตอนนี้กังวลเรื่องความปลอดภัยมาก
เหตุการณ์ที่แบบโอ้โหถึงขั้นบุกมายิงถึงบ้านอย่างนี้เนี่ย
ถ้ายังจับกันไม่ได้เนี่ยจะกลับมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่า
คือออกไปหมดแล้วเหลือสี่คนในบ้าน
แล้วจังหวะที่เขามายิงถ้าพวกน้องคนนั้นที่ยังไม่ไปโรงพยาบาล
ถ้ายิงก็คือโดนทุกคนเพราะลูกมันกระจายตามเสา
คือมีรอยลูกกระสุน ใช่ครับเพราะ น้องอยู่นอกบ้านหมดเลยครับ
มีผมอยู่ในบ้านเพราะผมไม่ค่อยออกมา
แค่ลงมานั่งเฝ้าเฉยว่าอย่าไปไหนกันเพราะมันดึกแล้ว
คือได้ยินเสียงแค่สองนัดอะแต่กระจายเป็นยี่สิบกว่านัดเลยนะครับ
พ่อของน้องที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
บอกว่าปกติน้องก็คือลูกชายอยู่จังหวัดตรังนะครับ
แต่ช่วงนี้มาเที่ยวที่จังหวัดพัทธลุงมาบ้านพี่ชาย
ยืนยันว่าเรื่องนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วนะครับ เป็นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริของคนเจ็บกลุ่มของในดีม อ่านี่นะฮะมีดีม แล้วก็มีดิวที่เป็นคนยิง ค่ะ

พุทธนี่เป็นคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย
ตำรวจบอกว่า กลุ่มนี้เขาเป็นคู่อริกับเบสนะ สาเหตุมาจากเรื่องชู้สาว
ต้นเรื่องก็คือแฟนของเบสคนที่ถูกยิงเนี่ย
ก่อนที่จะมาคบกับเบสเคยเป็นแฟนกับดีม
นี่แหละฮะมันก็เลยเป็นต้นเหตุให้เขาบาดหมางกันอยู่
บ้านของดิวกับดีมนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สามถึงสี่ กิโลเมตร
วันนี้คุณวิมลวันก็ไปหาที่บ้านไม่เจอนะฮะ
ญาติบอกว่าทั้งสองคนนี้ก็โอ๊ยเขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว
เขาไม่ได้มาพักที่นี่นานแล้วนี่ตำรวจก็เลยแจ้งญาติไปแล้ว
บอกยังไงก็ประสานลูกหลานหน่อยพามามอบตัวหน่อยก็แล้วกัน
ไม่รู้ตอนนี้หนีไปอยู่ที่ไหนนะหรืออาจจะยังอยู่ตามบ้านญาติก็ได้